คุณผู้ชมได้เวลาหาของกินกันแล้ว
ใครเคยกินอาหารที่มาในฤดูฝนแบบนี้

แมงจีนูนคั่วเกลือบ้าง
ถ้าอยากรู้มันจะน่ากินอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
นี่แหละเป็นของกินเล่นที่เขาว่ากันว่าประโยชน์เน้น
แมงจีนูนคั่วเกลือทอดกรอบนะคะ
แล้วก็เป็นเมนูโปรดของใครหลายคนด้วย

ค่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับถั่วลิสงเลยนะ
คือมันก็ดูเต่งกลมดี

แล้วเอาแมงลงไปคั่วประมาณสิบห้านาที
โรยเกลือเพิ่มกลิ่นหอมดับกลิ่นด้วยใบมะกรูดนะคะ

หรือบางคนเอาไปใส่ในแกงหน่อไม้ดองก็มี
ถ้าคั่วแบบนี้ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม

ได้เออมันจะได้เพิ่มความแซ่บ

เออนั่นน่ะคุณดูสิเห็นไหม
มันน่าจะมันเป็นแบบกับแก้มชั้นดีนะคะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าอย่างที่คุณชนะบอกแหละ

เพื่อง่ายต่อการรับประทาน

มันจะติดคอเพราะว่ามันแบบปีกมันแข็งอะค่ะคุณ
คุณซอลบ้านนกหนึ่ง
จริงเห็นมาก็หลายครั้งหลายครากับเมนูนี้
แหมสงสัยต้องลองสักทีแล้วมั้งเนี่ย

สาวน้อยนักรีวิว
คนนี้เขากินแซ่บกินหน่วยแค่ไหนไปดูค่ะ

อย่างเปาะๆเลยอะ โอ้ น่ารักดิฉันเป็น เอฟ ซี นะคะ

เพราะว่าน้องสมายเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูจริง

ชื่อทีมทิติการไอสวรรค์ชัชวานค่ะ
เป็นอินฟลูสายกินตัวน้อย

อยากจะกินทุกเมนูที่เธอกินด้วยจริง

เห็นไหมมีภาพภาพเข้ามาพาดลาย
แล้วก็จ้วงแล้วก็ตักสดกินแหม

แล้วสไตล์การ จ้ำนี่คือ่ อีสานแท้เลยนะ ใช
ปั้นปั้นโจกปลาร้า
สับสมุนไพรหรือเมี่ยงปลาร้าก็ว่ากันไป

หลายคนที่เป็นแฟนคลับคงจะชื่นชอบเพราะว่า
จริงค่ะน้องทำคลิปมาตั้งแต่ตัวเล็ก

ที่กินซุปมะเขือตอนเด็ก แล้ว ทำเองด้วย ดีใจ แทนคุณแม่

บางทีอาหารเขาไม่กิน
บางทีบางอย่างเขาไม่ทาน เขากินยาก
แต่น้องคนนี้โอ้โหกินแทบทุกอย่าง

แล้วก็เป็นเมนูส่วนใหญ่จะเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเห่า

อันนี้คือพูดถึงความสามารถในการทำอาหารของน้องด้วยนะคะ
ก็เป็นน้องหนูคนหนึ่งที่มีแฟนคลับกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่คุณแม่ให้การสนับสนุน
แล้วก็ให้คลิปนี้ให้พวกเราได้นำมานำเสนอต่อด้วย

แม่ครับขออีกอย่างได้ไหม

ห่อไอ้ถุงนี้มาให้เราได้ทานด้วยได้ไหม

น้องเขากินน่าอร่อยจริงใครดูแล้วก็อยากจะกินตามแน่นอนนะ

ยูทูปคือเปิดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยอันนี้คือกินแบบยำ เออ

มีหลากหลายคลิปเข้าไปตามน้องดูได้ดิฉัน

เขาชอบพูดคำว่าแซ่บด้วยจ้า
กินน้ำกันเด้อจ้า ใช่ใช่ แฟนพันธุ์แท้
ใช่ดูบ่อยดูแล้วหิวตาม